มีเหตุระทึกเกิดขึ้นที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งที่พระนครศรีอยุธยาครับ
เมื่อรถยนต์คันหนึ่งเสียหลักพุ่งเข้าชนบริเวณพื้นที่ของปั๊ม
เด็กปั๊มต้องวิ่งหนีตายเอาชีวิต

นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดเผยให้เห็นวินาทีที่รถเก๋งคันหนึ่งขับมาด้วยความเร็ว
แล้วเสียหลักพุ่งเข้าไปในปั๊มน้ำมันและชนเข้ากับประตูเหล็ก
จากนั้นกระเด็นมาชนขวดน้ำพลาสติกที่วางอยู่จนกระจัดกระจาย

ของเด็กปั๊มที่ต่างวิ่งหนีตายเอาชีวิตรอด
ที่เด็กปั๊มจะย้อนกลับมาใช้ถังดับเพลิงฉีดใส่รถเก๋ง
โดยเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
นายอูมินพนักงานของปั๊มเปิดเผยนาทีระทึกว่า
เมื่อวานนี้เวลาประมาณ หกถึงเจ็ด โมงเช้า
ขณะที่เขาและเด็กปั๊มคนอื่นรอลูกค้ามาใช้บริการ
จู่ได้ยินเสียงอะไรสักอย่างดังมาจากถนน
ก่อนที่จะมีรถเก๋งเสียหลักและพุ่งเข้ามาในปั๊ม
ตรงที่พวกเขาอยู่จึงต้องวิ่งหนี
โดยรถเก๋งดังกล่าวมีผู้หญิงเป็นคนขับ
และมากับแฟนนุ่มและลูกชายอีกสองคน
ซึ่งหลังเกิดเหตุเขาไม่ได้ถามถึงสาเหตุที่ทำให้รถเก๋งเสียหลัก
แต่พบว่าหญิงดังกล่าวอยู่ในอาการตกใจ
ขณะที่เด็กที่มาด้วยนั้นก็ร้องไห้เพราะตกใจด้วยเช่นกัน กลัวไฟมันจะลุกก็เบาไฟมันลุกก็มาเปลี่ยนปาน
ปั๊มน้ำมันก็มันก็เปลี่ยนชื้อเพลิงเนี่ยมันก็เราก็กลัวอันตรายเพราะว่าน้ำมันเครื่องอะไรก็ของน้ำมันเครื่องในปั๊มนี่ก็ขายน้ำตู้น้ำมันเครื่องมาอยู่ในนั้นมันก็ลงตู้น้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องก็แตกกระจุยใช่ไหมล่ะแตกกระจุยก็กลัวเรามาไฟมันลุกหรือเปล่าเราก็อย่างนี้ เอาดับเพลิงแล้วก็ฉี่กันไปแค่นั้นแหละกันไว้ก่อน
ขณะที่คนขับรถเก๋งคันที่เสียหลักซึ่งเป็นผู้หญิง
ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลได้ให้ข้อมูลว่า
วันเกิดเหตุเธอกำลังเดินทางไปทำธุระที่จังหวัดสุพรรณบุรี
โดยเธอเป็นคนขับสามีและลูกชายนั่งอยู่เบาะหลัง
กระทั่งขับมาถึงบริเวณก่อนที่จะถึงปั๊มน้ำมัน
ด้วยความเร็วประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อ หนึ่ง ชั่วโมง
และเธอกำลังจะเหยียบคันเร่งเพื่อเพิ่มความเร็ว
แต่แล้วรถกลับเสียการควบคุมจนเสียหลักพุ่งเข้าไปภายในปั๊มน้ำมัน
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโชคดีมากที่ไม่มีใครบาด
จ็บเพราะในรถไม่มีใครคาดเข็มขัดนิรภัยเลย
มีเพียงเธอคนเดียวที่นิ้วชี้ขวาหักและมีรอยช้ำที่ขา
ตอนนี้ยังไม่รู้ถึงสาเหตุว่าทำไมรถถึงเสียการควบคุม
เป็นเพราะถนนบริเวณนั้นพื้นผิวไม่เรียบ
หรือเพราะสภาพความไม่พร้อมของรถ
ซึ่งครบกำหนดที่จะต้องนำรถไปเข้าศูนย์เพื่อตรวจสภาพ
ตั้งแต่เดือนธันวาคมที่ผ่านมาแต่ยังไม่ได้นำไปตรวจ
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนได้สอบปากคำเจ้าของรถ
ซึ่งเจ้าตัวบอกว่าเสียการควบคุมจึงทำให้เกิดอุบัติเหตุ

เนื่องจากต้องรอให้รักษาอาการบาดเจ็บให้หายก่อน
และอยู่ระหว่างรอผลตรวจหาปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือด
และสารเสพติดภายในร่างกายจากโรงพยาบาล
นับเป็นอุทาหรณ์สำหรับผู้ที่ใช้รถใช้ถนน
ที่ต้องอยู่ในความไม่ประมาท
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน